วนไป ชวนไป มีวันว่างวันเดียวไปนั่งรถเล่นใกล้ๆกรุงเทพอะไร

ทริปนี้หวานไหมคะ ไม่ค่ะ
ไปดูธรรมชาติไปสูดอากาศแค่นั้นเลยค่ะ

เหมือนมีเวลาไปไหนมาไหนด้วยกันบ่อยขึ้น

เบลว่างค่อนข้างน้อยอะค่ะ คือพอมีเวลาว่างเรา

มีคนก็ถ่ายรูปเราได้ด้วยกันด้วยกันถ่ายรูป ใช่ค่ะก็คือก็

เดินเล่นไปอะไรอย่างเงี้ยปกติ ค่ะ ไม่ไม่ปกติเลยค่ะ ไม่ค่ะ ก็นุ้งนิ้ง กันไปมุ้งมิ้งเนาะ มีซ้อนบิ๊กไบค์อะไรอย่างงี้ไหมคะ

เพราะว่าเดี๋ยวเดือนหน้าก็เริ่มเปิดกล้องแล้วค่ะ
แล้วก็งานก็กลับมาหนักเหมือนเดิมแล้วค่ะ

คือตั้งใจว่าตั้งใจว่าจะไปพักผ่อนมากกว่า

ไม่ได้ plan มาก่อนก็เลยไม่ได้ชวน
สองคนสองคนวันเดียวก็โอเคเนาะ พี่จะไปด้วยไหมล่ะ เราบ่อยรูปที่เกี่ยวเนื่องกับเราบ่อยขึ้นเหมือนโยงมาหาเราได้ บ่อย ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เปิดตัว จะไป ด้วยไหมคะ เพราะว่า
คือคนที่คนที่เขาชอบถ่ายรูปอะค่ะ
เขาก็จะลงรูปที่เขาถ่ายอะไรอย่างเงี้ย

ไม่จริงหรอกพี่เขาลงรูปเยอะค่ะ ไม่เราเราก็เป็นแบบที่สวยไงเขาเลยลง ขอบคุณค่ะ

คือสิ่งที่รู้สึกจริงๆ แต่ว่ายังไม่ใช่ยังใช้คำว่าแฟนไม่ได้หรือมันติดตรงไหนอะไรยังไง เบล
เบลไม่รู้ว่าคือคำนี้มันคือมันคืออะไรอะค่ะ

คือเบลใช้เนี่ยแหละค่ะคือความสัมพันธ์ เรามันข้ามคำว่าสถานะแฟนแบบไปแล้วเนอะมันดูดีกว่านั้นอะไรอย่าง งี้ป่ะ มันจะ ข้ามไม่ข้ามอะ
เล่า มันแบบพิเศษ กว่านั้นอะไรอย่างเงี้ย

ความสบายใจมันเพิ่มขึ้นไหม นี่
พยายามมากเลยเนาะ อยากอยากได้ยินคำว่าเออรักกันเป็นคนรักกันหรืออะไร ยังเออ โอ้โห พิเศษที่

ใช่ค่ะคืออย่างเดือนหน้านี้ก็จะ

แล้วค่ะ แล้วอย่างแผนปลายปีอะไรเงี้ยพี่เวียร์เขาจะพาไปไหนหรือเปล่า
ยังไม่มีเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้คิวยังแน่นจนถึงสิ้นปีเลยค่ะ อืมเห็น เห็น ล่าสุด อะ อะ อ่า พี่เวียเล่นหนังเกย์เรื่องนึง อ่า แล้วเขามีมาคุยกับเราไหม อะไร
นะคะ พี่เวียเขาพี่เวียเขาเล่นหนังเกย์ด้วยมันต้องมี อ๋อ คือ เบลเบลเบลได้รู้ได้รู้คร่าวๆค่ะ แต่ว่าคือยังยังไม่เห็นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าคือได้ได้ข่าวว่าคือเขาได้รางวัลต่างประเทศก็เออ ก็ก็ ดีใจ ที่คนไทยได้ไปทำชื่อ เสียงที่ต่างประเทศ แม้ ไม่รู้ว่ามี เหตุผล ต่าง

เรามีถามเขาไหมอะเล่นหนังเกย์มันต้องขนาดไหน เออ limit ไม่ได้ไม่ได้ถามค่ะ ไม่ได้ถามไม่ใช่ไม่ใช่คือ ยัง ไม่อยากรู้จัง ถามที่ หวั่นใจไหม อะ
ไม่ได้ดู ค่ะ มีฉากตรง ฉาก

เชื่อว่าคือมันเป็นการสะท้อนความรัก

น่าจะเป็นน่าจะเป็นหนังรักอีกเรื่องที่ก็น่าดู
ค่ะ ถ้ารุนแรงมันก็ออนไม่ได้สิ
ไม่ได้บอกก่อนค่ะ เพราะว่าพี่เขาก็ตัดสินใจ

ทุกอย่างอยู่แล้วค่ะถ้าเป็นเรื่องงาน อะถามถึงละครเราหน่อยว่ารับเรื่องของเราไว้ ในเรื่องนี้ต้องเป็น โสเภณี
คืออันนี้อันนี้เป็นทางเป็นทางผู้ใหญ่แล้วก็ทางพี่ออฟพี่แดงได้เกริ่นเอาไว้อะค่ะ
ก็คือมีการตอบตกลงกันประมาณนึง

คือคือยังไม่มีฉะนั้นก็คือเดี๋ยวรอให้

อัปเดตความคืบหน้า ให้ฟังแต่ ด้วยความที่มีข่าวว่าเป็นบทเป็นเป็นแบบนั้นเราค่อนข้างกังวลไหมคะที่แบบเออ ภาพลักษณ์
ไม่หรอกค่ะ เพราะว่าคือเบลเชื่อใจผู้ใหญ่อะค่ะ
คือช่องสามคือเขาก็ต้องดูให้เบลอยู่แล้ว
ให้ให้มันโอเคแล้วก็พี่ออฟพี่แดนก็คือ
เขาจะเออเขาจะเล่าเรื่องออกมาในในแนวไหนอะไรเงี้ย
คือเบลไว้ใจพี่ออฟพี่แดนอยู่แล้วอะค่ะ
เรียกว่าเชื่อใจผู้จัดร่วมกับ

แล้วเป็นการกดดันไหมผลงานพี่ออฟพี่แดง

ทุกเรื่องที่ได้รับมาใหม่เนี่ยกดดันทุกเรื่องอยู่แล้ว
เพราะว่าทุกเรื่องคือมันมีเรื่องราวของตัวเองอะค่ะ
ก็อย่างตอนนี้คือมีเรื่องใหม่มาแล้วก็คืออยากจะพัฒนาตัวเอง
อยากจะทำให้มันได้ดียิ่งกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยแล้วนางเอกพี่ออฟก็ฟาดรางวัลคน
ถ้าได้ก็ดีค่ะ ก็จะพยายามทำให้เต็มที่ค่ะ
อะอีกเรื่องหนึ่งดราม่านิดนึงเนาะดราม่าชอบของ โดนกระหน่ำนางเก่งเลย สำหรับ drama เหรอคะคือ

ว่าตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่
ทุกคนเราอยู่ในช่วงเวลาที่เราโศกเศร้าอะค่ะแล้วก็เท่าที่เบล

ก็ส่วนมากก็จะมีคอมเมนต์ดีๆซะส่วนใหญ่ค่ะ
ฉะนั้นคือคอมเมนต์อันนั้นคือเราไม่ต้องไปสนใจดีกว่า
ผ่านไปดีกว่าคือเรามีอะไรที่ต้องโฟกัสเยอะกว่า
คือเรา มันเป็นเจตนาของเรา
ที่เราอยากจะไปแสดงความจงรักภักดี
ก็ร่วมกับทุกคนที่อยู่ในภาพ
หรือว่าที่ยืนต่อแถวด้วยกันคือ
เขาไม่รู้ว่ามันค่อนข้าง

แต่ว่าคือเบลก็เบลก็ไม่เป็นไรเบลปล่อยผ่านค่ะ เฮียบอยกับยังเนี่ย อยู่ไหน
พี่บอยใจเย็นหลบหน่อยค่ะ
ไม่ได้ออกงานนานมากเลย
อาจจะเกม โอเค
โอเคนะ
คือเรามันก็มีของคุณแกร่ง
มันคือการบอกว่า
อยู่ในประเทศนั้น
และรักที่จะงั้น
ขอบคุณครับ

ขอบคุณครับ

ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ

ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ

ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ